เอาละค่ะกลับ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ปีวอกเลยดีกว่า

เป็นช่วงที่คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเนี่ย

เป็นช่วงที่แบบพูดง่ายว่า
กำลังก้าวพ้นจาก ช่วงที่ไม่ค่อยดี นะครับ ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก

ยินดีด้วยปีวอก คือพูดง่ายๆว่า

ความสมหวังมีถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วก็ใส่ความพยายามไปอีกสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็
อย่างน้อยก็ ได้ตามที่ตัวเองต้องการเลย นะ

นะครับแล้วก็ทำให้มีปัญหาในหลายเรื่อง

ก็ถือว่าเข้าสู่เดือนใหม่ของคนจีนแล้วเนี่ย
พื้นฐานดวงชะตาโดยภาพรวมของปีละกา
ทุกอย่างจะค่อยดีขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ

แล้วก็เรื่องของปัญหาอุปสรรคที่มีเนี่ย

ไปต่อกันที่ปีจอเลยค่ะ
กับปีจอนะครับในตามหลักของศาสตร์จีน

จะมีความรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะครับ

มันเกิดจากปัญหาอุปสรรคที่ไม่คาดคิดว่าจะเข้ามา

เช่นบางทีเราอาจจะเจออย่างเรื่องของลูกน้องเพื่อนร่วมงาน

เรารู้มาว่าคนนี้นินทาเราเราก็แบบเรา
ก็เลยทำให้คนปีจออาจจะแบบไม่สบายใจอะเพราะฉะนั้นอย่าไป
สนใจ นะ อย่าไป สนใจ เราไม่ใช่อย่างที่เขาพูดสักอย่างก็จบ แต่ถ้าเราใช่และฟังแล้วรู้ตัว

ในภาพรวมสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้รีบเคลียร์งานนะครับ
เพราะว่าในอาทิตย์ต่อไปเนี่ยจะต้องมีการรับภาระรับงานใหม่ๆเพิ่มขึ้น
เพราะว่าเป็นช่วงที่พูดง่ายว่า เหมือนกับ ถ้าจะให้ดีเนี่ย
ผมอยากให้คนที่เกิดปีกุลเนี่ย อันนี้พูดยาวไปเลยแล้วกัน นะ ค่ะ
อยากให้จบภายในเดือนนี้ เพราะถ้าเข้าสู่เดือนต่อไปเมื่อไหร่เนี่ย มันไม่ง่ายละ
เพราะฉะนั้นขอเตือนคนที่เกิดปีกุลนะครับจากสัปดาห์นี้ไปเนี่ยในช่วงสองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่มีอยู่เนี่ย
ลุยให้เต็มที่นะครับพอเข้าสู่เดือนหน้าปั๊บมันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายหนัก
เพราะว่าถ้าไปทำเดือนหน้าปั๊บเนี่ยมันจะโยงให้ยืดเยอะเข้าไปอีก
เยื้อยุ่งกว่าเดิมอีก ยุ่งกว่าเดิมอีก
และตอนนี้ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กันแล้ว
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือ ปีวอก
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีชวด
และนักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือปีรกา
ก็ถือว่าได้สรุปได้รู้กันไปแล้วเนาะ
สำหรับอัพการอัปเดตดวงนะคะประจำสัปดาห์นี้
แต่ว่าประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้ค่ะ

อยากรู้จริงๆค่ะพี่หมอโจ้ค่ะ
นักสัตว์ไหน ยิ่งแก่ยิ่งฮอต
ทำไมทำตาอย่างนี้ล่ะคะพี่หมอโจ้ค่ะ
พอพูดถึงยิ่ง แก่ ยิ่งฮอตแบบสบสายตา เอ้ ย อ่า
งั้นหนูคงยังไม่ฮอตค่ะ เพราะตอนนี้หนูเด็กอยู่

ก็ได้ก็ได้เด็กก็ได้ ถ้าพูดถึง
ถ้าพูดถึงในเรื่องของความฮอตยิ่งแก่ยิ่งฮอตนะฮะ
ในรอบสามเดือนนี้เนี่ยผมก็จะมีอยู่สองปี
นะครับก็คือปีแรกก็จะมีปีชวด
ปีชวด ได้อีกแล้วว่ะ

แล้วก็อีกปีหนึ่งก็คือปีวอก

ตายแล้ว เล็กพริกขี้หนูจริง
อาจจะรวมไปถึงเรื่องของคนที่ยังไม่มีคู่ก็จะมีคู่ด้วย

แบบว่าจะแก่แล้วไม่มีเสน่ห์หรือเปล่า

อยากรู้ในเรื่องของการเสิร์ฟดีกว่าค่ะ
ถ้าหนูเนี่ยนะคะอยากเสริมเสน่ห์ตัวเอง

ก็จริงแล้วอยากจะบอกว่าเป็นการเสริม
ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพ

วิธีการเสริมให้ไปปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยเต่า
การปล่อยนกเนี่ยมันก็จะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงาน
นะครับไฟปลาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชีวิตคู่
แล้วก็ปล่อยเต่านี่ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ไปตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเนี่ย
ปล่อยเป็นคู่อย่างเช่นก็คือปล่อยสองตัว

แล้วเราลงหน้าหน้าทองอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ

เล่นคุณสัยเนี่ยเอาความดีความจริงใจเขาหาดีกว่า

ฝากด้วยเวลาปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยอึ่งอ่างคางคกเนี่ย

บางคนเอากบเอาเต่าไปปล่อยแม่น้ำเจ้าพญา
ยังไงเช็คสถานที่ดีก่อนปล่อยเดี๋ยวจะกลายเป็นบาปมากกว่า

อังกฤษว่าชีวิตนี้เนี่ยที่ที่เราเอาคุณมาปล่อยเนี่ย
ช่วยส่งเสริมเราในเรื่องอะไรก็ว่าไป

นี่แหละเป็นการเสริมเสน่ห์ให้รุ่งพุ่งแรงการเงินการงานความรักนะคะ
เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆเลยนะคะ
ที่มาช่วยอัปเดตในเรื่องของดวง

สัปดาห์นะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้เตรียมตัวกันค่ะ

หลังจากที่คุณแม่บ้านเช็คดวงกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะอัปเดตเรื่องราวดีๆให้กับคุณลูกๆ
ให้ลูกน้อยหลับดีสมองไว
แจกหมอน หนึ่งแสนใบทั่วประเทศ
สำหรับคุณแม่ที่มีลูกอายุ หนึ่งถึงห้า ปี
หลังจากที่เด็กๆเนี่ยเขามีการเรียนรู้ระหว่างวันนะคะ
แล้วก็สมองเขาเนี่ยจะมีการเก็บ
แล้วเก็บบันทึกข้อมูลเมื่อเขานอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องให้เขานอน

พัฒนาการเขาจะดีแล้วก็เป็นไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
หลับดีสมองไวเนี่ยมันใช่เลยมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมคะเด็กๆ หลับอะไรนะ หลับดีสมองไว
หรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Facebook S Mom Club ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ